พาคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้ากรณีที่คนร้ายอายุสักประมาณ ห้าสิบ ปีค่ะ

ใช้มีดจ้วงแทงคุณตาวัยเกือบแปดสิบปีมีอาชีพขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
แทงจนพลุนเช่นเดียวกันคุณค่ะแล้วคุณตาเนี่ยก็เสียชีวิตนะคะ

ขโมยมอเตอร์ไซค์ป้ายแดงที่คุณตาเอาไปส่งมาเนี่ยไปด้วย
หนีไปกบดานที่สุรินทร์เมื่อวานเนี่ยตำรวจสามารถตามจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ
ล่าสุดในวันนี้ค่ะตำรวจพนัฐนิคมชนบุรี
นำตัวผู้ต้องหารายนี้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
นำโดยผู้การชนบุรีพลตำรวจตรีนันทชาติสุพมงคล
ท่านลงไปกำกับดูแลด้วยตัวเองเลยนะคะ
ลงไปแบบนี้ค่ะเนี่ยคุณผู้ชมบรรยากาศการทำแผน
นายอนุภาพเลิศล่องอายุห้าสิบปีเป็นผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ

คุณตาผู้เสียชีวิตชื่อว่านายจำรัฐชิดชาง
เป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างในพื้นที่อำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรี
ถูกตำรวจนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพแบบนี้ค่ะ
ตำรวจคุณค่ะการทำแผนไปไม่ถึงฝั่งฝันค่ะ
ไม่สำเร็จเสร็จสิ้นเพราะอะไร

ก็คือจุดที่มีคนไปพบศพผู้ตาย
ที่มันไปไม่สุดทำแผนไม่เสร็จ
เพราะว่ามีชาวบ้านมามุงดูการทำแผนเป็นจำนวนมาก
โดยเฉพาะเพื่อนพ้องน้องพี่ของคุณตาวินมอเตอร์ไซค์ด้วยกันเลยค่ะ
คุณคะขี่มอเตอร์ไซค์มาเป็นขบวนเลยนะคะ
มาดูการทำแผนแล้วตะโกนเลยค่ะ
ด่าเอ่ยสาบแช่งเอ่ย

เขาทำมาหากินด้วยอาชีพสุจริต
คนอายุเกือบแปดสิบแล้วแต่ก็ยังอดทนทำมาหากิน

ทีนี้เราก็ไปถามผู้ต้องหานะคะ
ผู้ต้องหาให้การบอกว่าได้โทรศัพท์มาจ้างให้ผู้ตาย
ไปส่งในราคาห้าสิบบาท
บาทแลกกับชีวิตคุณตาคุณ
ให้ไปส่งในราคาห้าสิบบาทพอไปถึงจุดเกิดเหตุ
ใช้มือเคาะไปที่หัวของผู้ตาย
พร้อมกับด่าทอผู้ตายว่าไอ้แก่

จนกระทั่งผู้ตายโกรธก็เลยไล่ลงจากรถ
จากนั้นก็เลยใช้มีดที่เตรียมมา
แทงเข้าไปที่ด้านหลังของผู้ตาย
หลายต่อหลายครั้งจนกระทั่งผู้ตายล้มลงมี

แล้วชิงรถมอเตอร์ไซค์ป้ายแดงของคุณตาเนี่ยหลบหนีไป
เอาเงินสดที่ติดตัวคุณตามาด้วยเนี่ยเอาไปด้วยค่ะ
ผู้ต้องหาบอกว่าเสียใจที่ทำลงไปแต่มันไม่ทันแล้วนะคะ
เสียใจ ที่ทำ ลงไปแล้วก็อ้างบอกว่าแค่จับไม้ เมื่อสักครู่นะฮะ
ไม่ได้วางแผนมาไม่ได้เตรียมการมา
และไม่ได้ตั้งใจให้ถึงชีวิต

จ้างลุงมาเท่าไหร่อะคะ ให้ลุงมาส่งนะตรงเนี้ย

ยังไงคะ ขอเบอร์ได้ไหมครับ
แค่เราผลักลุงก็ล้มไปแล้วแล้วเอารถไปได้เลย
ทำไมเราถึงต้องแทงขนาดนั้นครับ
เออเนี่ยคือทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะ

คุณจ้วงแทงเขาจนกระทั่งเขาตาย
หลังก่อเหตุผู้ต้องหาขับรถหลบหนีไปที่บ้านโพฉะเชิงเศร้า
เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วไปถอดแผ่นป้ายทะเบียนรถ
ที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินที่สุดแล้ว

ชมตำรวจชนบุรีนะคะทำงานได้ไว
สามารถติดตามตัวคนร้ายได้เร็วมาก
ทีนี้เราไปสอบถามอีกหนึ่งคนคุณคะ

ลูกสาวของคุณตาลูกสาวของผู้ตายบอกว่า

ครอบครัวเริ่มทำใจได้แล้ว
คืนก่อนเกิดเหตุโอ้ฟังแล้วก็เศร้า
คืนก่อนเกิดเหตุคุณแม่ก็คือเมียของผู้ตาย
เล่าให้ฟังบอกว่าจู่พ่อในวัยเจ็ดสิบเจ็ดปี
สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วเข้ามากอดแม่
ลักษณะปรากฏการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
อันนี้ลูกสาวบอกว่ามันก็เป็นเหมือนลางบอกเหตุแล้ว
ตัวเองและครอบครัวบอกเลยนะคะว่า

เพราะไม่อยากไปเจอกันชาติหน้ากันอีกนะ
แต่ไม่ให้ผู้ต้องหามาขอโทษหรือขอขมาศพ
เพราะว่ารับไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะ แจ้งทำตำรวจแล้วว่าไม่อยากไม่อยากเจอหน้าไม่อยากไม่อยากไม่อยากพบอะค่ะ ก็ก็อโหสิกรรมให้อะค่ะก็ก็ทีแรกก็แค้นเหมือนกัน
ก็ต้องอโหสิกรรมไม่งั้นเราก็เราก็ทุกข์อะค่ะ อืมก็ต้องอโหสิกรรมนะเราก็ทุกข์เองนะ

ทีนี้อีกหนึ่งท่านค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ

นันทชาติสุพมงคลผู้การชนบุรีบอกว่า
ผู้ต้องหามีพฤติกรรมที่โหดเยี่ยมโหดร้ายมาก
ก่อเหตุแบบนี้กับผู้สูงอายุคุณคะ
ผู้สูงอายุบางคนแค่ผลักเขาก็ล้มแล้ว

ผู้การชนบุรีบอกว่าถึงว่าจะอ้างว่าทำไปเพราะเมา
และไม่ได้วางแผนมาก่อนไม่ได้เตรียมการมาก่อน
แต่มันเป็นเหตุและผลที่ฟังไม่ขึ้น

คุณจะบอกว่าคุณไม่ได้เตรียมการมาได้อย่างไร
ที่สำคัญไปดูโทรศัพท์ของคนก่อเหตุผู้ต้องหา

อัลบั้มรูปเขาถ่ายเลยนะ

เหมือนว่าเลือกนะเนี่ยลักษณะเนี้ย
ผู้การชนบุรีบอกว่าเนี่ยคุณจะบอกว่าไม่เตรียมการมาได้ยังไง
ก่อนหน้านี้ผู้ต้องหามีการไปขอเบอร์โทรศัพท์

เพราะว่าเหยื่อรายแรกไม่ยอมส่งเบอร์โทรมาให้
ไม่ยอมมาส่งเนื่องจากว่าเห็นว่าผิดเวลา
ส่วนผู้ตายหลงเชื่อเป็นคราวเคราะห์ของคุณตาด้วยเนาะ

ตำรวจสามารถไปติดตามคืนมาได้แล้ว

และกำลังจะส่งออกนอกประเทศ
เบื้องต้นตำรวจดำเนินคดีกับผู้ต้องหารายนี้
ก็คือนายอนุภาพในความผิดฐานชิงทรัพย์โดยมีอาวุธมีด
จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ส่วนข้อหาอื่นจะมีเพิ่มเติมอีกหรือไม่อย่างไร

วันพรุ่งนี้จะนำตัวผู้ต้องหาไปขออำนาจศาลจังหวัดชนบุรี
ฝากขังเป็นผลัดแรกและคัดค้านการประกันตัว
เพราะอะไรเพราะว่าพฤติกรรมโหดเยี่ยมมาก
และที่สำคัญผู้ต้องหาไม่มีที่พัก
เป็นหลักแหล่งเกรงว่าจะหลบหนีนั่นเองนะคะ